เมื่อวานเป็นการนำเสนอตอนแรกของไทยรัฐทอล์กนะคะ
ซึ่งคุณเรย์ได้มีการพูดคุยกับแขกรับเชิญ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
นั่นก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
นอกจากจะเป็นการชวนคุยถึงคุณสมบัติสำคัญ
ของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วคำถามสำคัญก็คือจะจัดการอย่างไรกับการทุจริตคอร์รัปชัน
ไปฟังคุณอนุทินตอบคำถามนี้กันค่ะ คุณสมบัติที่ดีของนายกในโลกอนา
สำหรับอนุทินชาญวีรกูลต้องเป็นผู้นำแบบไหนครับ คนที่สำคัญที่สุดคือประชาชน ต้องรับฟัง ต้องเคารพ แล้วต้อง อืม ค่ะ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเขาสอง ต้องกล้าตัดสินใจ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่ชักช้า อืม ค่ะ
สามอย่างที่เรียนต้อง กล้ารับผิดชอบ อ่าอันนี้คุณสม
เด่น ต้องรับผิดมากกว่ารับชอบ
แล้วก็ต้องทำให้ ประเทศ ของเราเนี่ย

พี่หนูเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าคอร์รัป

ดีสิ่งที่ดีที่สุดคือ
ต้องน้อยที่สุด แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ในทุกๆขั้นตอน ให้ได้ ครับ

ในกระทรวงที่ผม กำกับดูแลอยู่ทุกวันนี้ ครับ

ผมให้ทางอย.อนุญาตให้
แล้วเมื่อมีความพยายามที่จะกำหนดสเปค
ผมก็บอกว่า ในเมื่ออย ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว อืม ค่ะ

ต่ออัน เหลืออยู่สิบเก้าบาท ใช่
อนุทินชาญวิรกูลได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ
การปราบปรามทุจริตต้องมากขึ้น

ประชาชนคนไทยเขาเกลียดการโกงบ้านโกงเมือง ค่ะ

คุณเรจะพาไปพูดคุยกับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ ติดตามชมได้ค่ะ